ไล่เรียงไปลองดูกันหน่อยไหมคะ
ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านสเต็กอารมณ์แบบเป็นคฤหาส

คือเป็นส่วนหนึ่งเลยนะในการบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ของไทย
ร้านเชมิลินร้านนี้ค่ะถือว่าเป็นร้านอาหารเก่าแก่
อยู่ในอาคารบ้านเจ้าพญาที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี
แล้วร้านนี้นะถ้าเป็นนักชิมอะโอ้โห
นักชิมเป็นที่รู้จักจากทั่วโลกเลยล่ะค่ะ ครับ
เนี่ยด้านในคือร้านมีหลายห้อง

เมนูเด็ดเนี่ยจะเป็นพวกกลุ่มแบบ

อ๋อเนื้อย่างเนื้อดิบซอยจุอะไรพวกนี้นะ ไม่น่าจะใช่พี่เบิร์ต

รู้เนื้อดิบพี่ก็นึกว่าซอยจุ ไม่ใช่นะไม่เหมือนกัน

เนื้อโคแองกัสจากอะไรอะอาเจนติน่า
แล้วเมนูแต่ละเมนูเนี่ยหน้าตาดีรสชาติดีด้วยค่ะ

เก้าเมนูแล้วมันฟิวชั่นนะพี่เบิร์ต
ฟิวชั่นแบบทั้งฝรั่งเศสญี่ปุ่น ด้วยใช่ไหม
อันนี้ที่พี่เบิร์ตให้ดูเนี่ยนะฮามาจิใช่ไหมคะ ฮามา เออเมื่อกี้
แล้วไม่ใช่แค่นั้นเขาบอกว่าเป็นแบบชีสเนื้อตัดเย็นอ่า
โอ้โหโคคัส เออ
นี่ขวามือปลาแบบไม่มีมันฝรั่ง

อันนี้เอาที่มีดิ
กุ้งแม่น้ำเผากุ้งแม่น้ำเผาตัวเบอร์เริ่มเลยอันนี้นี่แบบนี้ค่ะ
นอกจากนั้นก็มีซี่โครงแกะอะ

ก็ต้องเป็นแบบมีเดียมแรร์หน่อย ครับ

แล้วก็ main course main course มีอะไรบ้าง

ใช่ก็นี่ไงถึงบอกว่าสายเนื้ออย่างพี่เบิร์ตและดอม

สงสัยว่าคุณหญิงสุดารัฐท่านได้กินครบหรือเปล่า

ก็อาจจะไม่ครบคอร์สใช่ไหม

ปิดท้ายด้วยวายมะม่วงวายข้าวเหนียวดำ
จากข้าวหอมมะลิสุรินค่ะวิสาหกิจชุมชนสุรินนั่นแหละ
ซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์จากกลุ่มสุราเก้าหน้า

ว่าทางก้าวไกลเนี่ยเขาก็สนับสนุนเรื่องนี้อยู่เนี่ยนะคะ
ซึ่งที่ร้านนี้นะ ประวัติของร้านอะ
ถือว่าเป็นร้านที่มีประวัติศาสตร์ทางการเมือง
อย่างที่บอกค่ะสมัยพลเอกชาติชาย
ชุนฮวันเป็นนายก ใช่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดอะพี่เบิร์ต คือเคยใช้ร้านนี้แหละ เลยเหรอ
แล้วพอมาปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช้สถานที่นี้
นี่ไงพักก้าวไกลเชิญพักร่วมทั้งหลาย
มาร่วมกันประชุมเพื่อที่จะจัดตั้งรัฐบาล
ถามว่าเอ๊ะคุณพิธาคุณพิธามองไปถึงสมัยแบบคุณชาติชายเลยไหม

คุณพิทาบอกว่าจริงที่เลือกร้านนี้เนี่ยนะร้านอยู่ใกล้กับสะพานแล้ว
เคยมาทานที่นี่สองสามครั้งแล้วเดินทางสะดวกไม่ได้อิงประวัติศาสตร์การเมืองอะไร
ลองฟังคุณพิธาหน่อยค่ะ
หญิงเมนูเมนูอะไรอร่อยครับวันนี้ เมนูอะไรอร่อย ฮะ เขาเลี้ยงกุ้งก็ต้องกุ้งอร่อยดิ ไวน์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนของสุราก้าวหน้า
ดีไหม อร่อยดี อยากกินใช่ไหมล่ะ ใช่ ทำไมไม่หยิบมาฝาก
บ้าง ไม่บอก เดี๋ยวหยิบให้ แต่บรรยากาศวันนี้ก็ชื่นมื่นดีใช่ไหมครับคุณหญิง
คุณพิธาวันนี้เลือกเมนูอาหารที่เป็นตะวันตกตะวันออก

สัญญาอะไร ก็ไม่ได้อะไรพิเศษครับก็เป็นเมนูของของทางร้านนี้เท่านั้นเอง
ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมาย ว่าร้านอร่อย อร่อยใช่ไหมคะพี่ ก็อยู่ใกล้ใกล้กับสภาใกล้สภาเดินทางมาที่นี่สองครั้งแล้วก็
จัดการได้เร็ว เห็นว่าเป็นร้านตำนาน เห็นว่าร้านตำนาน

แล้วก็คิดว่าเหมาะสมแล้วก็มีห้อง ในการพูดคุยข้างบน

ก็ให้สัมภาษณ์เล็กน้อยนะคะหลังจากที่ออกมานะ
อ่านกันไปสองคนพี่ไปสั่งกะเพราเนื้อกินแล้ว
ของเราต้องร้านต้นไม้ข้างหลังร้านต้นไม้ข้างหลัง
ไข่ดาว ครับครับเดี๋ยว เรากินเสร็จเราจะยืนจับมืออย่างนี้ด้วยนะ

เป็นโรงแรมอะไรสถานที่นี้มีประวัติอย่างไร
คุณผู้ชมเราให้ดูภาพมุมสูงนี่
เป็นโรงแรมหรูระดับหกดาวนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

นี่ระดับ หก ดาวของเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดีครับเจ้าของไทยเบเวอเรจซึ่งเจ้าสัวเจริญเนี่ยมอบหมายให้ลูกชายคนเล็กก็คือคุณปนศสิริวัฒนภักดีมาบริหารครับ
เครือโรงแรมนี้ก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นชั้นนำระดับโลกและมีโรงแรมในเครือถึง แปดสิบเอ็ด แห่งทั่วโลกครับ
และห้าโมงเย็นคุณพิธาจะไปขอบคุณพี่น้องประชาชนด้วยตัวเอง
ชาวนนทบุรีในจังหวัดนนทบุรีค่ะ
คุณผู้ชมคะดูเส้นทางจะไปไหนบ้าง
คือจะไปโลตัสปากเกร็ดหัวถนนปากเกร็ดท่าน้ำนนทบุรีถนนประชาราษฎร์ถนนติวานนท์แล้วก็ตลาดนกฮูก
โอ้โห รอติดตามได้
ใช่ค่ะเย็นนี้นะคะก็มีความคืบหน้าทั้งวันแหละ